สวัสดีครับสวัสดีครับ

กระผมพลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรี
บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทย

วันนี้ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ

โดยเจาะจงไปที่
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

และในฐานะประธาน

พูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์กับตำรวจหน่อยนะครับ

ตำรวจเนี่ยก็ชอกช้ำเจ็บปวด
จากการบริหารงาน

ในฐานะของประธานกตล.

องค์กรตำรวจเป็นองค์กรที่ใหญ่

การบริหารงาน

ไปลงตำแหน่งต่างๆนะ

ใช้คำสั่งคสชมายุบแท่งพนักงานสอบสวน
ทำให้พนักสวน ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยเนี่ย
ฆ่าตัวตายกัน ถึงเกือบยี่สิบคนครับ
และประเด็นที่สามการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ปล่อยปละละเลยให้ กองร้อยควบคุมฝูงชน นำกระสุนยาง
นำแก๊สน้ำตาไป ไล่ยิงประชาชนผู้ชุมนุมประท้วง
ขับไล่ท่าน โดยขัดกับหลักสากล นะครับ
ท่านประธานครับ ท่านพลเอกประยุทธ์เป็น
นายกรัฐมนตรีมาเจ็ดปี ในรัฐบาลคสชห้าปี
ในรัฐบาล เลือกตั้งสองปี

บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ เมื่อวานท่านเสรีพิสุทธิ์หัวหน้า

ให้ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องปฏิรูปตำรวจให้เสร็จสิ้น
ภายในหนึ่งปี ถึงวันนี้สามปีครึ่งครับ
ยังไม่จบเลยนะกฎหมายปฏิรูปตำรวจ
หรือพรบตำรวจแห่งชาติเพิ่งเข้าเพิ่งผ่านสภาวาระหนึ่งไป
ยัง ไปอภิปรายไปปรับปรุงแก้ไขกันอยู่
ผมเนี่ยเป็นกรรมธิการคนหนึ่ง ไปไม่ถึงไหนเลยครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มาตรา ไปได้แค่ สิบห้า สิบหก มาตราเท่านั้นเอง
ผมอยากเรียนท่านประธานว่า

เพื่อนข้าราชการตำรวจก็ถามนะว่า
ดึงไว้ทำไม นะครับ ทำไมต้องดึงไว้ด้วยดึงไว้ทำไม
ทั้งที่ประกาศว่าจะปฏิรูปตำรวจ นะให้เสร็จสิ้นโดยรวดเร็ว
มีการตั้งคณะกรรมการมาสองคณะ
ผมเป็นกรรมาธิการตำรวจด้วย คณะกรรมาธิการตำรวจ
ถูกเชิญไปร่วมประชุมกับคณะยกร่าง
พรบตำรวจหรือปฏิรูปตำรวจกับท่านอาจารย์มีชัย
ผมถามท่านอาจารย์มีชัยว่า ถ้าตราบใดที่ประธานคณะกรรมการตำรวจหรือประธานกตล.
เป็น นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
นายกรัฐมนตรีมาจากทหารมาจากคสชอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะปฏิรูปได้หรือครับ นะเพราะว่า
ทุกคนก็อยากเข้ามาควบคุมมากำกับดูแลมาแสวงหาประโยชน์
ทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งทางการเมือง
ไม่คิดที่จะปฏิรูปอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการที่
ท่าน พลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยมันก็ก่อให้เกิด

ปัญหาอีกต่างๆอีกมากมายครับ เมื่อกี้ผมได้พูดถึง

สิ้นผลไปแล้วก็สองร้อยกว่าฉบับ
แต่สามฉบับเนี่ยเป็นคำสั่งคสช.
ที่มีผลกระทบต่อเพื่อนตำรวจ
มีผลกระทบไปถึงประชาชนเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึง

คำสั่งแรกคือคำสั่งที่รวบอำนาจการแต่งตั้ง

หมายถึงแต่งตั้งทั่วประเทศในทุกระดับ

มีการทุจริตกันอย่างมโหลาน
จนในที่สุดเนี่ย ท่าน พลเอกประยุทธ์คงจะรู้เห็นคงจะอะไร
แต่ก็เลยเรียกก็เลยเอาตำแหน่ง ประธานกตลเนี่ยมากำกับดูแลด้วยตัวเอง
แต่ก็ยังมีครับไม่ใช่ไม่มี แต่ก็อาจจะแนบเนียน ขึ้นกว่ากว่าเดิม
การรวบอำนาจ นะก่อให้เกิด การทุจริต มีอำนาจมาก การทุจริตยิ่งสูง
ทุจริตทั้งในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทอน เงินทอง

ท่านประธานครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย
ผมไม่ทราบว่าผมควรจะพูดหรือไม่
พอเป็นเรื่องของความเลวร้ายในสภาแห่งนี้
ซึ่งผมก็เป็นสมาชิกอยู่คนหนึ่งด้วย

มีการแจกจ่ายตำแหน่งต่าง

ก็ของผู้มีอำนาจเนี่ยไปให้ รัฐมนตรี
ช่วงนี้เป็นช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีท่านนั้นก็เอาตำแหน่งสารวัตรเนี่ย
มาแลกกับมือของสสพรรคฝ่ายค้าน
แล้วผมจะให้ตำแหน่งสสคุณตำแหน่งหนึ่ง
ขออภัยฮะผมจะให้ตำแหน่งสารวัตรคุณตำแหน่งหนึ่ง
นี่มันมีด้วยนะครับนี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นความเลวร้ายในเรื่องของการแต่งตั้งนะครับ

นอกจากผู้มีอำนาจในกตล นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผมเนี่ยไปควบคุม
ไปดูแลการเลือกตั้งที่ลำปาง
ปรากฏว่า ผมไปดูที่อำเภอเสริมงาม
สารวัตรสืบ อำเภอเสริมงามไปตรวจ พื้นที่
ไปเจอชายหนุ่มผมเกลียนสองคน
ขับรถปิกอัพมา แล้ว มีกล่องอยู่ข้างหลัง

ยังไม่ทันที่จะดำเนินการต่ออะไรก็

เดี๋ยวผมขออนุญาตรายงานนายหน่อย
แค่นาทีเดียวนั่นเองฮะภูมิกับ
สารวัตรสืบนะถูกผู้กำกับเรียกกลับไปที่โรงพัก
แล้วคนที่คอยอยู่ก็คือผู้การลำปางขณะนั้น
ประโยคแรกที่ผู้การลำปางพูดกับ สารวัตรสืบก็คือว่า
ลื้อจะขัดขวางการซื้อเสียงเลือกตั้งเหรอ

เฮ้ยหรือจะขัดขวางการซื้อเสียงการเลือกตั้งเหรอ

คนนี้ก็คือมาจากคนที่แวดล้อม
ผู้มีอำนาจแวดล้อม คนที่เป็นบริวารของ

คอสชที่มีผลต่อ
ข้าราชการตำรวจอีกคำสั่งนั้นก็คือคำสั่ง

เคยพูดเรื่องนี้มารอบหนึ่งแล้วนะครับ
แค่ คำสั่งมีผลบังคับ

ท่านหัวหน้าของผมท่านเสรีพิสุทธิ์เคยให้สัมภาษณ์ว่า
มันเป็นการฆาตกรรมโดยผู้มีอำนาจ
หรือว่าเป็นการ ฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง
ด้วยความคับแค้นถูกบีบคัน

นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะมันก็จะเป็น ประเด็นเป็นปัญหา
ที่หมักหมมอะไรกันมายาวนานนะเรื่องการยุบแท่งพนักงานสอบสวนเนี่ย
ปัญหามีเกิดในทุกระดับครับท่านประธานนะ

คนที่สอบสวนไม่เป็นมีแค่วุฒิกฎหมายก็ถูกจับยัดเข้าไปนะครับ
เพราะว่า พอยุบแท่งปั๊บเขาก็จะขาดอนาคตประเมินไม่ได้

ต้องซื้อต้องใช้เส้นสาย นะคนทำงานก็ไปไม่เป็น
ตำแหน่งสารวัตรนะสูงขึ้นมาอีกนี่ต้องรับผิดชอบคดีอุกฉกรรจ์
ก็เหมือนกันครับ ไม่มีเส้นกระตุกจับยัดเข้ามา
มาจากจราจรมาจากปอมาจากสืบอะไรต่างๆ
นั้นเอาไปให้พักพวกตัวเองและคนที่จ่ายเงินจ่ายทอง
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็พัฒนามา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
เรื่องของการ สร้างมืออาชีพ
สร้างอนาคตสร้างความหวังให้กับเพื่อนตำรวจเนี่ยนะครับ
มีมา ยี่สิบ ปีแล้วอยู่ดีๆก็มายกเลิกมายุบ
โดยที่ ไม่มีการศึกษา
ไม่มีการทำประชาพิจารณ์ไม่มีการทำอะไรเลยฮะ
สิบปีใช้เวลาผมอาจจะคิดว่าสองนาทีอะนะครับ
ใช้เวลาสองนาทีในการที่ ท่านตวัด
ลายเซ็นเซ็นชึบไปเนี่ยทุกอย่างสลายทันทีเลยเนี่ย
และปัญหาต่างก็ตามมาอย่างที่ผมได้เรียนนะครับ
พออาวุโสปุ๊บย้ายเข้ามาถูกจับยัดเข้ามาก็ก็บริหารงานไม่ได้ฮะ
เพราะว่ายิ่งเป็นบริหารงานสอบสวนยิ่งต้องมีความรู้
เพราะต้องตรวจสำนวนต้องดูต้องให้คำแนะนำอะไรต่าง
กับ น้องๆนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ เลวร้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่จบด้วยครับ
ใน การปฏิรูปตำรวจในพรบตำรวจเองพูดถึงเรื่องของงานสอบสวนไว้น้อยมาก
ชุดของท่านอาจารย์มีชัยเนี่ยเคย ในที่ยกร่างในยกร่างเป็นสองฉบับ
คือฉบับที่ฉบับแรกก็คือพรบตำรวจฉบับที่สองคือพรบสอบสวน
แต่ก็ไม่ผ่านคอรมอไม่ส่งเข้ามาในสภาแห่งนี้
ขออนุญาตครับสวดสวดสวดขึ้นภาพนิดหนึ่งที่ผ่านมาไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ
ก็เดี๋ยวช่วงที่ผมพูดช่วยเปิดคลิปไปนะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็น ผมมีเวลานิดเดียวนะครับ
เราจะก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วย
ประเด็นที่สามนะครับเรื่อง การละเมิดสิทธิ์

ขั้นพื้นฐาน ของผู้ชุมนุมประท้วง
เมื่อวานท่าน พลโนตรีสุพิศาล
เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลพูดไปเยอะมากครับเรื่องนี้
ผมเองก็จะไม่ไม่พูดซ้ำนะครับ

เดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องคลิปนิดหนึ่ง ไป

ครับก็เพื่อนสมาชิกท่านประธานนะเพื่อนที่ก็ชมภาพไปด้วยแล้วฟัง
ผมพูดไปเลยแล้วกันนะ เพราะจะได้ไม่เสียเวลาผมด้วย ท่านประธานครับ ผมดูเนี่ยผมก็
สงสัยว่านี่มันเป็นฝีมือหรือของตำรวจหรือฝีมือของใครฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยเคยฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชนเคยควบคุมเคยพากองร้อย
ชมลงสนามปฏิบัติหน้าที่ ผมคิดว่ากองร้อยควบคุมฝูงชนมันไม่ไม่ ไม่
ดังไล่ยิงด้วยฮะ นี่ผมคิดว่ามัน นี่มันนี่มันฝีมือของตำรวจเหรอเนี่ย ผมสงสัยครับ ไม่
ตำรวจจริงๆแล้วว่ามันเป็น ใครกันแน่
ครับต่อต่อไปที่ ต่อไปที่ภาพภาพต่อจากนี้ฮะ
เนี่ยผมก็เบลอนะฮะ ว่า นักสืบโซเชียลไปตามมาฮะ
ว่าคนเหล่านี้เป็นใคร มาเปิดไปเรื่อยฮะ
ไปถึงภาพสุดท้ายเลย นะครับว่าใครที่มาแต่งเอ่อ
นะก็ใครเป็นใครก็คงไม่รู้คงคงพอคาดเดาได้
ว่า ผมถามว่า ท่านนายกรัฐมนตรีหรือผบตร.
เนี่ยปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรครับ
ถ้าเป็นตำรวจ ถ้าเป็นตำรวจ ก็ต้องดำเนินการครับ
เคยเป็นตำรวจจริงๆนะฮะ เพราะลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าข่ายร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันพยายามฆ่ามันเกินกว่าเหตุมัน ขัด หลักสากลแน่นอน
แต่ถ้าเป็นหน่วยอื่นเป็นใครครับ ก็ต้องหาคำตอบมาให้ประชาชนให้หายสงสัยให้ได้
ครับนี่ก็เป็น นะสิ่งที่ผมจะ นำเรียนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านประธาน
ท่านประธานครับ มีผบตรท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าตำแหน่งกับตำนาน
นั้นต่างกันครับตำแหน่งมาแล้วก็ไป แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
ผมก็ฝากเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่า ตำแหน่งมาแล้วก็ไป
แต่ตำนานนั้นจะอยู่ตลอดไป
ครับ ท่านจะถูกจดจำตลอดไป
ว่าท่านได้ทำดีทำชั่วทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
หรือสร้างความ เลวไหลให้เกิดขึ้นอย่างไร
ผมจากเรื่องต่างที่ผมได้อภิปรายมานะครับทั้งสามประเด็นนี้
ก็ผมก็ไม่สามารถจะ ไว้วางใจท่านให้เป็น นายกรัฐมนตรีต่อไปได้

ปราดในเรื่องของสามก๊กครับ
คนป่วยที่เป็นอันตรายที่สุด
คือคนป่วยที่มีอำนาจปกครองบ้านเมือง
ผู้นำมาคิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ